กรณีของการที่วัยรุ่นไปตีกันในโรงพยาบาล
สมุทรปราการไปทำร้ายคุณหมอ
เป็นคำถามสำคัญว่าคิดอะไรถึงไปตีกันในนั้น

เพราะคุณหมอเป็นผู้ที่คอยดูแลรักษาพวกเรา
คิดอะไรถึงไปตามล่าคู่อาริในโรงพยาบาล

และจะต้องมีมาตรการอย่างไรต่อไป
ติดตามการวิเคราะห์ได้จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย

นะครับ ครับ สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

ขอหยิบยกเรื่องนี้มาขยายความในขีดเส้นใต้หน่อย
เพราะว่าตื่นเช้าขึ้นมา เห็นหัวข่าวหนังสือพิมพ์แล้ว
ข่าวนี้ ถูกจัดเป็นข่าวใหญ่ข่าวหนึ่งที่คนสะเทือนใจกันมาก
ไทยรัฐบอกว่าจัดหนักแก๊งถอย
ไล่ชกพยาบาลในโรงพยาบาลอาละวาดห้องฉุกเฉิน
ลากคอได้แล้วสิบเอ็ดอีกเจ็ดยังหนีอยู่
อีกฉบับบอกจับสิบเอ็ดโจเหิมบุกโรงพยาบาลไล่ชกหมอพยาบาล
เมื่อ ข่าวเมื่อช่วงข่าวเมื่อสักครู่ ท่านได้เห็นคลิปได้ฟังข่าว ได้เห็นภาพเหตุการณ์แล้ว
ผมคิดว่า คนไทยเขามีคำคำหนึ่งที่เอามาใช้ได้เหมาะสมมากคือเห็นแล้วเลือดขึ้นหน้า
เลือดขึ้นหน้าหมายถึงว่าเห็นแล้วโกรธเห็นแล้วเจ็บใจเห็นแล้วโมโห
นี่มันอะไรกันเนี่ย ในโรงพยาบาลแท้ๆ ทำอย่างนี้ได้ยังไง
หมอพยาบาลเนี่ยกระเจิดกระเจิงเลยนะครับ ประเด็นที่จะหยิบยกมาขีดเส้นใต้
อยากจะพูดแทนประชาชนคนที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาดูข่าวนี้ว่า ประชาชนคิดยังไง
ประชาชนอยากให้คนเหล่านี้ถูกลงโทษอย่างสาสม ต้องถึงขั้นติดคุก
ต้องไม่มีการรออาญารอลงอาญา โทษจะต้องหนัก
หรือแม้กระทั่งบางคนบอกว่าถ้าอยู่ในถึงเวลาเข้าข่ายอภัยโทษ
คนเหล่านี้ ต้องไม่ได้รับอภัยโทษ เพราะว่าสิ่งที่ทำมันเกินเหตุ
เหตุการณ์แบบนี้ ช่วงหลังก็เกิดขึ้นค่อนข้างจะถี่ด้วยซ้ำไป

ยังตามไปทำร้ายกันที่โรงพยาบาล
ทำร้ายกันเองไม่ว่ายังตามไปทำร้ายเจ้าหน้าที่
หมอพยาบาลด้วย

หมอพยาบาลเนี่ยในยามศึกสงคราม

เขาไม่เอาระเบิดไปเครื่องเขาไม่ทำอะไรทั้งนั้นน่ะ
ถือว่าหมอมีหน้าที่
รักษาคน ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นศัตรู

หมอพยาบาลเขาก็ทำหน้าที่ของเขา
แล้วคนพวกนี้คิดยังไง
เห็นภาพแต่ละภาพท่านดูภาพในจอขวามือสิครับ

คราวก่อนก็ถูกลงโทษกันไปเยอะ

คราวนี้ก็มาอีก ฉะนั้นสิ่งที่ ประชาชนเรียกร้อง
ผมพูดแทนประชาชนที่ดูข่าวได้ว่าหนึ่ง

จะต้องไปตามจับกลุ่มตัวมาได้ให้หมด
ฝ่ายตำรวจเนี่ยล่าสุดพันตำรวจเอก
กฤษณะพัฒนาเจริญ
รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
บอกว่าพบตรท่านจักรทิพย์
ได้สั่งการให้เร่งรัดติดตามจับกลุ่มผู้ต้องหา
ที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมาย

เพื่อเรียกความเชื่อมั่นและความมั่นใจ
กับพี่น้องประชาชนให้ได้โดยเร็ว
ขอประนามการกระทำที่เกิดขึ้นและขอให้ทุกคน
ยุติความรุนแรงในสถานพยาบาล
เพราะเป็นสิ่งที่ทุกคนและสังคม
ยอมรับไม่ได้ อาจจะกระทบต่อการทำงาน
ของบุคลากรทางการแพทย์เจ้าหน้าที่พยาบาล

รักษาผู้ป่วยรายอื่น
หรือทำให้ทรัพย์สินอุปกรณ์ต่างทางการแพทย์
ได้รับความเสียหายและอาจจะส่งผลกระทบ
ต่อผู้ป่วยประชาชนที่เข้ามาใช้บริการ
ในโรงพยาบาล นี่ฝ่ายตำรวจ
ซึ่งเป็นกระบวนการยุติธรรมขั้นต้น
ฝ่ายอายการ อายการ

แล้วเนี่ยส่งฟ้องศาล อายการว่ายังไงนี่คนนี้คือ
เขาบอกว่าคดีทำร้ายในห้องฉุกเฉินของโรงพยา
มา พนักงานอัยการยื่นฟ้องต่อศาลให้ลงโทษสถานหนัก และไม่รอลงอาญามาหลายสำนวนแล้ว เพราะโรงพยาบาลควรจะเป็นสถานที่ซึ่งปลอดภัยที่สุด
นี่ก็ตรงกัน แต่กลับ กระทำต่อบุคลากรทางการแพทย์
ถือว่าเป็นเรื่องร้ายแรงมาก หากใครคิดจะกระทำอีกขอให้ยกเลิก
แต่หากอยากจะกลางก็กลางให้สุดแต่จะไปหยุดที่เรือนจำเออ
อายการฟ้องหนักแน่ เตรียมก้มหน้ารับกรรมที่ก่อไว้เถอะ
คดีจำพวกนี้ศาลพิพากษาจำคุกโดยไม่รอลงอาญามาแล้ว
ล่าสุดเมื่อวันที่สิบหกธันวา ศาลจังหวัดอ่างทองจำคุกวัยรุ่นเก้าคน
ที่ก่อเหตุทะเลาะวิวาทในสถานบันเทิงจนบาดเจ็บมีผู้นำลงส่งโรงพยาบาลอ่างทอง
แต่คู่กรณียังตามไปทำร้ายกันในห้องฉุกเฉิน คดีที่ว่านี้เนี่ย
สารพิพากษาจำคุกหกเดือน รับสารภาพเหลือจำคุกสามเดือน
พฤติกรรมร้ายแรงไม่ยำเกรงกฎหมายศาลจึงไม่รอลงอาญาเห็นไหมครับ
ปกติแล้วถ้าโทษไม่เกินสองปีเนี่ยศาลจะรอลงอาญานี่ศาลไม่รอลงอาญา
แล้ว ท่านรองโฆษก อัยการสูงสุดบอกว่า
โรงพยาบาลต้องเป็นสถานที่กู้ชีพฉุกเฉินช่วยเหลือผู้ป่วย
และปลอดภัยสำหรับทุกฝ่ายพฤติกรรมใหญ่โตทำทรัพย์สินข้าราชการเสียหาย
ทำร้ายร่างกายกันในโรงพยาบาลเป็นที่น่ารังเกียจเป็นที่สุด
แล้วท่านก็บอกนี่ อัยการจะพิจารณาบรรยายฟ้องถึงพฤติกรรมที่ท้าทายกฎหมายใหญ่โต
ไม่เกรงกลัวกฎหมายขอให้ศาลลงโทษสถานหนัก
หรือฟ้องขอให้ศาล เพิ่มโทษหากมีประวัติเก่ามาแล้วเห็นไหมครับ
ตำรวจเอาจริงแน่ทำสำนวนเข้มทำสำนวน เรียกว่าเด็ดขาดเลยก็แล้วกัน
ส่งให้อายการ อายการเอาสำนวนมาดูแล้ว อายการเป็นคนส่งฟ้องศาลนะครับ
ฉะนั้นอายการบอกว่าจะทำสำนวนเพื่อให้ศาลลงโทษให้จงหนัก
ฉะนั้นถ้าตำรวจว่าอย่างนี้อัยการอย่างนี้ไม่ต้องห่วงหรอกครับ
ถึงศาลเนี่ยเสร็จแน่ แต่ว่าประเด็นก็คือว่า
สิ่งที่เราอยากเห็น อยากให้ทุกขั้นตอนเนี่ยมันเร็ว
ตำรวจทำสำนวนเร็วสรุปสำนวนเร็วสอบสวนได้เร็ว
หาพยานสอบพยานได้เร็วเสร็จปั๊บส่งอายการ
อายการตรวจสอบสำนวนได้เร็วส่งฟ้องศาล
ผมก็เชื่อว่าศาลท่านจะพิจารณาเร็ว ที่ให้เร็วเนี่ย
เพราะถ้าปล่อยช้าไว้คนลืม ผ่านไปนานๆคนลืม
สารมาลงโทษอีกทีคนก็ลืมไปแล้วว่าคดีอะไร
ไอ้คนที่มันคิดจะทำอย่างนี้มันจะได้เห็นว่า
พ่อแม่ผู้ปกครองก็ต้องคอยอบรมคอยบอกมันมีสถานที่อย่างอื่นตั้งเยอะแยะนี่ครับ
ที่จะไปตีไปตะลุมบอลกันเนี่ยทำไมต้องไปถึงโรงพยาบาล
แล้วทำไมต้องไป ไปชกหมอเขา ไปทำร้าย
พยาบาลเขาอันเนี้ยหนักเลย รัฐมนตรีสาธารณสุขควรจะต้องดูว่า
ในโรงพยาบาลเนี่ย ควรจะติดกล้องวงจรปิดเพิ่ม
อันที่สอง ควรจะมีเหตุที่จะป้องกัน ทำยังไงที่จะถ้าเกิดเหตุอย่างนี้
หมอกับพยาบาลจะได้รับการดูแล เพิ่มรอปภเข้าไปหน่อยได้ไหม
โรงพยาบาลเอกชนเนี่ย ถ้ารู้ว่ามีเหตุอย่างนี้มาปั๊บ
ระดมรอปภทุกจุดไม่งั้นแล้วเนี่ย
คนเป็นหมอเป็นพยาบาล เขาจะทำงานด้วยความหวาดหวั่น
แล้วพอมีเรื่องแบบนี้มามีคดีตะลุมบอลมา
เอาคนที่ถูกแทงถูกยิงมาโรงพยาบาลหมอพยาบาลเขาก็ไม่กล้า
หมอพยาบาลก็จะมีความรู้สึกว่าเดี๋ยวคู่อริตามมาทำร้าย
แล้วเราก็จะโดนลูกหลงด้วย เรื่องนี้ เป็นเรื่องความรู้สึกของคนในสังคม
ว่า สภาพอย่างนี้มันไม่ควรจะเกิดขึ้น โรงพยาบาลที่ไหนที่ไหนก็ควรจะปลอดภัย
ฉะนั้นวิธีการป้องกันดีที่สุดคือ ลงโทษคนเหล่านี้ให้เข็ดหลาบ
เอาให้หนัก มันจะได้เข็ดหลาบจะได้รู้ว่า ต่อไปนี้อย่าทำ
ต่อไปนี้อย่าทำคนพวกนี้ ต้องได้รับโทษอย่างสะสม
และนี่คือขีดเส้นใต้วันนี้ที่จะฝากไปถึงทั้ง ตำรวจ อัยการ
และผมเชื่อว่าศาล ท่านก็จะดำเนินการเรื่องนี้เร็วครับ ขอบคุณครับ